มาดูอุบัติเหตุกันหน่อยนะคะคุณผู้ชมคือเมื่อวันก่อนเนี่ยเรานำเสนอข่าวรถบรรทุกพ่วงเนี่ย ที่เป็นบรรทุกน้ำมันเนี่ย นะคะที่หนองกี่ บุรีรัมย์ประสบเหตุไปชนใช่ไหม คะแล้วความเสียหายเกิดขึ้นครับ ครับโอ้โหเออครับ
ล่าสุดเพราะวันนี้ช่วงสายเกิดลักษณะคล้ายกันเลยค่ะรถบรรทุกน้ำมันไปชนท้ายรถเก๋งแล้วรถเสียหลักพลิกคว่ำแล้วคุณดูน้ำมันไหลมาแบบนี้ค่ะกลายเป็นคลิปนี้ให้ได้ดูกันด้วยนะคะนี่เป็นภาพเหตุการณ์ไฟลุกท่วมส่วนพ่วงช่วงท้ายของรถบรรทุกน้ำมันนะคะที่ไปประสบอุบัติเหตุจุดเกิดเหต
แล้วก็ถัดไปอีกสักประมาณหนึ่งร้อยเมตรพบพ่วงท้ายรถบรรทุกที่บรรจุน้ำมันมาค่ะตรงจุดนี้แหละที่เป็นประเด็นเพราะว่ามันเกิดเพลิงไหม้จากการตรวจสอบนะคะพบว่าน้ำมันที่บรรทุกมานั้นเนี่ยเป็นน้ำมันเบนซินมีปริมาตรเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ลิตรนะคะ เยอะค่ะส่วนหัวรถบรรทุกน้ำมันเนี่ยอืมก็เยอะนะฮะ ทะเบียนรถก็คือ เจ็ดศูนย์ หกสามเก้าห้า ลำปางอัดทับร่างของคนขับนะคะก็คือนาย
ปี ที่รถเก๋งค่ะนางสาวพัชรินคนขับแล้วก็ผู้โดยสารรวมมาด้วยเนี่ยทั้งหมดสี่รายได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะคะมีบาดแผลฟกช้ำตามร่างกายเจ้าหน้าที่กู้ภัยตอนที่ลงพื้นที่ไปเนี่ยก็ปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วรีบนำตัวทั้งหมดส่งโรงพยาบาลทีนี้เราไปถามคนที่เขาเห็นเหตุการณ์ชื่อว่าคุณสมหมายศรีชัยอายุหกสิบสองปี คุณสมหมายบอกว่าคือรถของเขาเนี่ยจอดเสียอยู่อีกฝั่งหนึ่งกับจุดที่เกิดเหตุตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาแล้วแหละ นะก่อนเกิดเหตุเห็นรถบรรทุก ครับ
น้ำมันคันดังกล่าวเนี่ยวิ่งลงมาจากเขาอย่างเร็วนี่ไง ก่อนที่จะเสียหลักชนเข้ากับรถเก๋งแล้วพุ่งชนเข้ากับชะโงกหินข้างทางทำให้รถเนี่ยขาดออกเป็นสองท่อนแล้วเกิดเพลิงลุกไหม้พรึบขึ้นมานะคะเหตุการณ์เกิดช่วงสายใช่ไหมคะหลังจากนั้นสักประมาณหนึ่งทุ่มค่ะผู้ว่าราชการครับ จังหวัดลำพูนคุณวรยุทธ์นวรัตน์นะคะพร้อมด้วยทีมงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งระดมกำลังกว่าห้าสิบนายเพื่อเคลียร์ซากรถบรรทุกน้ำมัน
โดยในขณะที่เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องใช้ รถดับเพลิงฉีดน้ำเพื่อที่จะลดความร้อนแล้วก็มีการถ่ายน้ำมันรวมแล้วเนี่ยสักประมาณกว่า สามหมื่นแปดพัน ลิตรนะคะออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็มีการทำการล้างถนนเพื่อล้างคราบน้ำมันต่างๆที่สุดแล้วเนี่ยคือตอนที่เข้าเคลียร์เนี่ยสักประมาณหนึ่งทุ่มรถติดยาวเหยียดเลยนะคะ
จิตธนสุริยกุลอายุห้าสิบเจ็ดปีน้องสาวของผู้ตายบอกว่าก่อนจะเกิดเหตุพี่ชายยังโทรมาบอกอยู่เลยว่าไม่ต้องซื้อไข่มาเพราะได้ซื้อมาฝากแล้ว
แล้วก็ก่อนหน้าที่พี่ชายจะเสียชีวิตเนี่ย
มักจะบ่นบอกว่าระบบเบรกของรถเนี่ย
ไม่ค่อยดี แต่ ก็ได้นำไปซ่อมแล้วนะคะ
ค่ะ พี่ชายเนี่ยมีประสบการณ์ในการขับรถ
มากว่าสิบปี ส่วนตัวเชื่อว่าสาเหตุที่รถเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเป็นเพราะระบบเบรกรถเนี่ยอาจจะมีปัญหาเพราะเท่าที่ทราบพี่ชายพยายามที่จะประคับประคองรถก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุแต่ก็ไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะคะ ครับ
ทางบริษัทที่พี่ชายทำงานอยู่ยังไม่ได้มีการติดต่อมาเพื่อช่วยเหลือครอบครัวอาจจะเป็นเพราะว่าคงยุ่งๆอยู่เรื่องรถเพราะว่าที่ผ่านมาพี่ชายก็เป็นคนที่นายจ้างไว้ใจคนหนึ่งแล้วก็อยากฝากถึงชาวเน็ตนะคะหรือว่าคนที่เข้ามาคอมเมนต์ต่อว่าพี่ชายว่าขับรถประมาทน้องสาวยืนยันนะคะว่าไม่เป็นความจริงเชื่อว่าอุบัติเหตุครั้งนี้เกิดจากระบบเบรกของรถถึงแม้ว่าจะไปซ่อมแล้วก็ตามเนี่ยนะคะเพราะเธอบอกว่าไปดูที่เกิดเหตุแล้วแล้วก็ทางครอบครัวก็เป็น
ไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุแบบนี้มันเกิดจากอุบัติเหตุจริงๆไม่ใช่ความประมาท ส่วนในเรื่องของคดีหรือว่าสาเหตุที่แท้จริงเดี๋ยวต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจอะค่ะครับ